คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันที่มันแปลก
เขาบอกว่าเราเนี่ยว่าแปลกแล้วสามคน
คุณเชื่อไหมว่ามันมีกระทงที่แปลกกว่าเราด้วย
เป็นการแข่งขันค่ะคุณผู้ชมแข่งขันกระทงแปลก
เดี๋ยวตามไปดูซิว่าแปลกขนาดไหน
ไปที่ตลาดศูนย์การค้าอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่นั่นเขา
มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีลอยกระทงขึ้นโดยคุณป้าพยอมสุขโรจน์เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยคุณป้าที่เห็นใส่เสื้อสีแดงลายดอกกุหลาบ
ท่านนี้เนี่ยนะคะเป็นเจ้าของตลาด
คุณป้าเขาก็ได้ให้พ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขายที่ตลาด
ทั้งสิบโซนที่ตลาดแห่งนี้เขาจะมีทั้งหมดสิบโซนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นโซนขายผืดผักผลไม้เนื้อสัตว์ขนมหวาน

แม่ค้าทุกท่านสามารถร่วมประกวดทำกระทงได้

ให้ใช้วัตถุดิบจากร้านของตัวเอง

แต่ถ้าขาย พวกแบบวัตถุดิบหมูเห็ดเป็ดไก่ทำไงคะ
ปีนี้เขาจัดประกวดในหัวข้อความคิดสร้างสรรค์
เชื่อว่าแต่ละคนไอเดียพ่อค้าแม่ค้าต้องเจ๋งแน่นอน

ว่าคุณทราบไหมมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาทำกระทงมาประกวดกันเยอะมาก
ดูตั้งเรียงรายแบบนี้แต่ละคนเนี่ยนะ
งัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
งัดงัดออกมา งัดอะไร งัดอะไรคะ

ใช่มีแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วย

แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยเยอะมาก
เขาแวะกันมาดูแล้วก็ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยคุณเห็นไหม
มาลองดูกันสิว่าแปลกแค่ไหนบ้าง

ขายไก่คะ นี่ทาสีเล็บให้ด้วย
กลัวมันไม่สวย

โอ้โหมันดูน่ากลัวนะครับ

ก็จะเอาไอเดียในการใช้มือไก่เท้าไก่เนี่ย

น่ารักมากไอเดียเก๋มากเลยนะคะ
ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับกระทงไอศครีม

แล้วก็มีกระทงกระบองเพชรค่ะ
นี่และนี่คือกระทงปลานินทอด

จากปลานินทอดแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้ม
แล้วก็นี่กระทงลูกชิ้นปิ้ง
โอ้โห พร้อมทานเลยทีเดียว

น้ำแข็งแล้วนำก้อนน้ำแข็งมาวางไว้ด้านล่าง

แล้วก็มีเต้าหู้ด้วย มีลูกชิ้นด้วย โอ้มีเต้าหู้
อร่อยเลยทีเดียว ใช่อร่อยเลยเนี่ยน้อยหนาโซนหมู

แต่แกเนี่ยเอาต้นกล้วยเนี่ยแต่งให้มันเป็นรูปปลาตัวใหญ่

เป็นปลาบึกมั้งตัวใหญ่ขนาดนี้
คุณดูเห็นไหมมีตาด้วยตาเป็นมะเขือเทศ
แล้วก็มีแครอทมีครีบอะไรอย่างนี้เป็นผักเป็นอะไรอย่างนี้
สวยงามมากเลยคือไอเดียไอเดียพี่เขาดีมากคุณ
ต้องบอกเลยว่า ลองดูนะคะว่ากระทงของใครแปลกประหลาดกว่ากันนะคะ ค่ะ
โอ้โหแปลกมากเลยตาเนี่ยเป็นมะเขือเทศ

มะเขือเผาะมั้งคะ แป๊ะ
ลูกกระตาปลาเนี่ย หูหูหูเป็นแครอทเหรอคะ
ส่วนหูเป็นแครอทจมูกเป็นแคร์เธอมั้งจ๊ะ
ได้ ไม่อายแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสีสันของกระทงแปลกเก๋นะ

ที่เขานำมาประกวดแข่งขันกัน

แต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้นะว่าของใครชนะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยทุกคนเขาตั้งใจทำมาด้วยไอเดียเก๋

สร้างความสุขให้กับผู้ที่มาช้อปปิ้งที่ตลาดด้วยนะคะ
จริงแล้วอาจจะไม่ได้นำไปลอยจริง
แต่ว่าก็เป็นไอเดียเป็นความสนุกสนาน
คือสร้างความสนุกสนานความรักความสามัคคีกันในตลาดนี้

ถ้าเกิดว่าไปเจอกับร้านที่เขาขายหัวหมู
ไม่เจอกระทงหัวหมูเหรอครับ

คุณคะก็เว้นไว้บ้าง

อันนี้อาจจะต้องตัวใครตัวมันก่อนเลยแล้วกันนะ

เดียนี่แบบแจ่มนะทุกร้านเลยจริงนะคะ